ท่านผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจนครบานนะฮะจากส่วนกลางนะครับ
บุกไปทลายผับหรูที่มีนายทุนชาวจีนเนี่ยมาแอบเปิดเอาไว้แถวสาธร ค่ะ
ไปเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนเจอพนักงานที่เป็นชาวต่างด้าว
กว่าคนนะฮะแล้วมีของกลางยาเสพติดเยอะแยะไปหมดเลยครับ
คือนอกจากผิดกฎหมายเรื่องยาเสพติดแล้วเนี่ยลักลอบเปิดด้วยนะฮะ
เพราะข้างหน้าเนี่ยเปิดเป็นร้านคาแคร์นะ อ่าแต่ข้างในนี่ ค่ะ
เป็นเทคเป็นผับนะครับแล้วมีเสพยาด้วย พลตำรวจโท ทิติแสงสว่างนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นำตำรวจบุกตรวจค้นนะฮะ
คืออาคารแห่งนี้ชื่อจินหลินอ่าจินหลิงนะครับแล้วก็ลีลานะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์นะครับอยู่ริมถนน แขวงยานาวาเขตสาทร
กรุงเทพหลังจากสืบทราบว่าถูกดัดแปลงเป็นผับนะฮะมีนายทุนชาวจีนมาดัดแปลงมาแอบเปิดเอาไว้
เปิดโดยไม่มีใบอนุญาตมาสี่เดือนกว่านะฮะ แล้วก็แอบขายยาเสพติดนะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ
ได้เสพยาด้วยนี่เข้าไปเนี่ย เมายากันทั้งนั้นเลย ไม่นับเมาเหล้านะ พนักงานมีทั้งชาวจีน
ชาวกัมพูชานะครับตอนที่ตำรวจบุกไปถึงพยายามเอายาเสพติดที่อยู่ในห้องเก็บของเนี่ยไปทำลายทิ้งด้วยนะฮะนี่บางคนนี่นอนอยู่บนโซฟาเห็นไหมฮะนิ่งเลยอันนี้ไม่รู้ว่ากลัวหรือว่าหลับหรือว่าหลบหน้าตำรวจท่านผู้ชมครับไปตรวจดูด้านในเนี่ยไปเจอจุดจุดหนึ่งที่เขาแบ่งเป็นล็อกล็อกเป็นซองซองอันนี้ฮะมีสามร้อยกว่าซองนะที่เป็นกล่อง
เหมือนเป็นช่องเอาไว้เก็บยาเสพติด นะซึ่งมีทั้งยาเคนะครับยาไฟไฟ นะเป็นพวกยากล่อมประสาทนะฮะ
ยาแฮปปี้วอเทอร์นะครับเป็นสารเสพติดที่ทางคนค้าเนี่ยเขาผสมขึ้นมาใหม่
ถามว่าไอ้ช่องช่องซองเหล่านี้เอาไว้ทำอะไรเห็นไหมฮะที่ดึงดึงออกมาเนี่ยเป็นกล่องกล่องเป็นซองซองช่องช่องเนี่ย ค่ะ
เอาไว้ฝากยาเสพติดฮะ คือนักเที่ยวเข้ามาเนี่ย
คือปกติเราจะซื้อเหล้าใช่ไหมเปิดโล่งเปิดเหล้า
ดื่มเหล้าไม่หมดก็ฝากไว้วันหลังมาเที่ยวใหม่
ทางร้านเขาเก็บเอาไว้ให้อันนี้ซื้อยาเสพติดฮะ
โอ้แล้วของกลางเยอะมากเลยเนาะ เออ เสพไม่หมดฝากไว้ได้
ที่ร้านเก็บเอาไว้ให้ เพราะถ้าเกิดเอากลับไปด้วยติดตัวไปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเสี่ยงถูกตรวจค้นให้ฝากเอาไว้ที่นี่เปิดมาสี่เดือนกว่านะครับ
ผับแห่งนี้ตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยการเปิดด้านหน้าของอาคาร
เป็นร้านคาแคร์ร้านล้างรถนี่ฮะชื่อวิบวับคาร์วอช
แล้วมีรถหรูเต็มไปหมดเลยจอดอยู่สามสิบกว่าคัน แต่ด้านในข้างหลังเนี่ย แบ่งห้องออกเป็นเหมือนเป็นห้องคาราโอเกะฮะ
เป็นห้องห้องนะหลายห้องด้วยกันตกแต่งอย่างหรูหรา นี่นักท่องเที่ยวนี่เต็มไปหมด เห็นไหมตอนเดินเข้ามานี่ต้องผ่านไฟวิบวับวิบ วับ อ่ามันวิบวับจริง
วิบวับคาวอชนี่ฮะ คือถ้าใครไม่รู้เนี่ย จะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ย
เธคเป็นผับแบ่งเป็นห้องเหมือนคาราโอเกะแล้วจำหน่ายยาเสพติดให้มามั่วสุมมาเสพยากัน ตอนเจ้าหน้าที่มาถึงนี่โอ้โหกำลังเสพยากันเลยนะฮะ
หลายคนเห็นตำรวจวิ่งหนีนะครับแต่ก็สามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้

ที่จับได้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนสองร้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับ
ผู้ชายหนึ่งร้อยสิบเอ็ดผู้หญิงอีกหนึ่งร้อย
ที่เหลือเป็นแรงงานเป็นพนักงาน
ทั้งชาวจีนชาวกัมพูชานะฮะ
มีคนไทยด้วยนะฮะบางคนก็เป็นคนไทย
คนไทยนี่ยี่สิบเก้าคนนะแรงงานด้วยนะ
ทั้งไทยกัมพูชาแล้วก็จีนนะครับ
ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเนี่ย
ปัสสาวะสีม่วงหนึ่งร้อยสี่คน
เดี๋ยวที่เหลือต้องตรวจอย่างละเอียดต่อนะครับ
ตำรวจก็ยึดรถไว้ด้วยนะฮะรถหรูสามสิบห้าคันนะครับ
มีนายธนบดีอายุสามสิบหกปีรับเป็นผู้ดูแล
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปก่อนเปิดสถานบริการ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและยินยอมหรือปล่อยประ
ให้มีการทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานบริการ

นี่นะฮะผบชนนะครับนำนำกำลังมาตรวจสอบมาจับกลุ่มนะครับ
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์

แล้วก็พนักงานที่ร้านมีปัสสาวะสีม่วงทั้งหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ถูกส่งไปดำเนินคดีที่ท้องที่คือสนยานวา
แต่ภูมิกับการสนยานวาวันนี้ถูกเด้งไปแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องประสานทางตมให้ดำเนินคดีด้วยนะฮะ
เรื่องการลักลอบเข้าเมืองเข้าเมืองถูกกฎหมายหรือเปล่า
แล้วมามั่วสุมยาเสพติดอีกนะครับ
แล้วไปตรวจสอบเอกสารในห้องทำงานของคนที่เขาบอกเขาเป็นผู้จัดการร้านนะฮะ
เอกสารค่าใช้บริการในแต่ละห้องแต่ละโต๊ะเนี่ยนะ

เนี่ยโต๊ะนึงนี่ไม่ต่ำกว่าหลักแสนนะฮะ
รายได้หมุนเวียนนี่ไม่ต่ำกว่าสามล้าน
ไม่ใช่ต่อเดือนนะต่อวันนะฮะ ค่ะ
ก็คูณกันแล้วเนี่ยผมว่าคืนหนึ่งน่าจะ
เพราะฉะนั้นทุกคืน นะครับถ้าทำอย่างนี้
นะครับเอาเงินพวกนี้มาแล้วก็พวกนักเที่ยวก็เป็นพวกคนจีน นะครับ
คนไทยเข้าไม่ได้ นะครับคนไทยก็เป็นแค่คนขับรถ
มีคนขับรถอยู่นะครับกาดข้างหน้าก็เป็นกลุ่มคนต่างด้าว
การทำทุกอย่างใกล้จะผิดกฎหมายหมด
คนไทยเข้าไม่ได้นะ คือมาถึงต้องเขาต้องอนุญาตให้ผ่านเข้าไปด้านในของวิบวับคาวอชนะ
ไม่งั้นเข้าไปข้างในเป็นเทคเป็นผับอะไรเขาไม่ได้นะครับ
วันนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเปิดแถลงข่าวทันทีเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
หลังจากเห็นข่าวตำรวจบุกทลายผับนี้คุณชูวิทย์บอกว่าเคยออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้ว
มีนายทุนคนจีนเนี่ยมาลงทุนเปิดสถานบันเทิงสถานบริการในไทย
มาจัดปาร์ตี้ยาเสพติดเปิดบ่อนการพนันในไทย มีกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพ
แล้วก็ที่พัทยาจังหวัดชนบุรี คุณชูวิทย์บอกว่าสถานบันเทิงแบบนี้เนี่ย
จะรับแต่ลูกค้าชาวจีนนะแล้วรับฝากยาเสพติดที่มาซื้อแล้วเสพไม่หมดด้วย
จะได้ไม่ต้องเสี่ยงไปเจอด่านตรวจข้างนอก เหล้าบุหรี่เอาเข้ามาจากจีนทั้งนั้นนะ
พนักงานเด็กเสิร์ฟก็จ้างแต่แรงงานชาวจีน
หรือไม่ก็แรงงานต่างด้าวในทุนก็เป็นคนจีน
ของคนจีนหมดทุกอย่าง ไปลงที่จีนหมดแต่มาใช้พื้นที่ประเทศไทย ในการทำธุรกิจสีเทาแบบนี้คุณชูวิทย์บอกทำแบบนี้คือทำแบบไม่เกรงใจคนไทย ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมอยู่ได้นี่อยู่มาสี่เดือนกว่า
รายได้คืนนึงนี่สามล้านกว่าสี่ล้าน ที่ทางบชนแถลง
คุณชูวิทย์บอกว่าก็ในทุนชาวจีนเนี่ยเขาจ่ายหนัก
จ่ายให้ใครจ่ายให้เจ้าหน้าที่รัฐ
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่ามีนักการเมืองใหญ่อยู่ด้วย
แล้วยังมีอีกหลายที่นะครับที่แอบเปิดแบบนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณชูวิทย์บอกว่าได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้แล้ว
เตรียมส่งไปให้กับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผบตรเนี่ยไปตรวจสอบต่อ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เพราะผมเห็นว่าท่านเป็นดาวเด่น แต่ผมขอหมายเหตุเอาไว้ว่า
หากท่านไม่ดำเนินการ ผมจะขอเล่นงานท่าน
มหนึ่งห้าเจ็ดในฐานะละเว้นเพราะผมถือว่าผมเอาเอกสารหลักฐานให้ท่านแล้ว
ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ผมถือว่าเป็นประโยชน์ กับคนไทยกับเยาวชนไทย
กับเศรษฐกิจไทยกลุ่มจีนต่างเหล่านี้ผมพูดแล้วไม่มีประโยชน์
เมื่อก่อนบิ๊กโจ๊กก็เคยปราบเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญนะ
อืม อ่านี่คุณชูวิทย์บอกจะส่งข้อมูลเรื่องผับศูนย์เหรียญให้ไปปราบต่อนะครับ
ที่สนยานวานะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ไปเสพยาเสพติด
หรือว่าลักลอบเข้ามาหรือว่าแรงงานต่างเนี่ยนะฮะ
นี่ถูกคุมตัวมาจากสถานบันเทิงเนี่ยก็ถูกส่งมาดำเนินคดี
นี่บางคนนี่นะผู้ต้องหาผู้ชายชาวจีนนี่
สูบบุหรี่บนรถคุมตัวผู้ต้องหาก็มี
เห็นนักข่าวช่างภาพมาถ่ายภาพสาดน้ำใส่ก็มี
ตำรวจก็ต้องมาช่วยมาห้ามมาเคลียร์กันนะครับ
ส่วนล่าสุดช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่หน้าอาคารจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
นี่ฮะ วิบวับ คาวอชเห็นไหม ค่ะ
นี่ปิดเลยนะฮะ ด้านในเป็นอาคาร จินหลิงกับอาคารลีลา
วันนี้ปิดเงียบนะครับก็มีตำรวจในท้องที่เนี่ย
มาควบคุมพื้นที่อยู่นะครับ มีรปภที่ทำงานอยู่แถวนี้นะครับ
บอกว่ามาทำงานอยู่ได้ปีนึง นี่ไม่เคยรู้จริงเลยนะเนี่ย
ว่าด้านในนี่เขาเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด มีคนจีนเนี่ยมาเปิดผับ
เห็นก็คือช่วงดึกของทุกวันเนี่ยจะมีคนจีนมาเยอะมาก
แล้วเขาก็เดินเข้าไปข้างในกัน บางทีก็ได้ยินเสียงเพลงดังออกมา
แต่ไม่รู้เลยว่าเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดขนาดนี้
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีตำรวจมาตรวจสอบอะไรด้วย
แต่ในป้อมผมแต่ว่าก็เออเห็นพวกคนจงคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเห็นอยู่ นอกจากนี้มันเคยมีตีกันมียิงกันอะไรแบบทะเลาะกันไหม อ๋อไม่มีนะ แล้วรู้ว่านายทุนเป็นใคร ผมเข้ามาไม่มีอะ ไม่รู้เขาคนนี้ไม่รู้เลย อ่าตอนนี้ก็รู้กันหมดแล้ว เด้งพุ่มกับในพื้นที่ไปแล้วนะฮะ ค่ะ